ส่วนเรื่องนี้ตำรวจยังโดนเลยนะคะ
มิจฉาชีพที่ส่งข้อความมาในมือถือค่ะ
ว่าคุณมีสิทธิ์ได้กู้เงินนะ
แต่คุณต้องโอนเงินมาให้กับทางเราก่อน
แล้วเราถึงจะโอนเงินกลับไปที่เพิ่มมากขึ้น
โอ้โหตำรวจโดนตำรวจบอกว่าเพื่อนก็โดน

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยนะคะว่าเขาโดนยังไงกันบ้างค่ะ ไอ้น้องอย่ากระจอกเอาเอาหน้า
เข้ามากล้องเอาหน้าเข้ามากล้องนี่ มึงโชว์ดิมึงลงไปฉายอมึงชื่ออะไรเอาเบอร์ส่วน ตัวมาดิ มึงมึงอะมึงอะเอาหน้าเข้ามาอย่ามากระจอก มึงมีตังค์เป็นเป็นสิบสิบล้านนะมึงมี ตังค์ไหม ล่ะ โอ้ย โอ้ย โคตรรวยเลยรวยจริงมึงมึงเขียนระบบ เอ ไอ ไหมแค่นี้มึงยังไม่รู้เลยระบบมึงคืออะไร
มึงแก้ระบบไม่ได้มึงมาอย่ามากระจอก นี่กูบอกแล้วกูบอก กูมีตังค์กูทำอะไรก็ได้แหละ
ให้มึงมาวันจันทร์มึงเข้าใจป่ะ มึงไม่ต้องมานั่งพูดอย่างนี้หรอก
หน้ามึงยังไม่เห็นเลย ไม่ไม่ต้องตัวตัว ตัวก็ได้ได้ยัง
มึงมาเลยมึงมาทั้งมึงมาทั้งหมดด้วย นะ
มึงมาคนเดียวกูไปคนเดียวได้แหละ เออมึงมาเหอะ
มาคนเดียวกูไปคนเดียวก็ได้มา โอ้โห มึงยิง เราจะยิงมันตายเนี่ยแหละ
ยิง ยิงอะไร เมื่อกี้เขาเป็นยามนะครับลูกค้า ผู้จัดการครับ มึงยิงอะไร มึงผู้จัดการคุณเอาหน้ามานี่
แล้วคุณไปเจอผมที่สอนอทุ่งสองห้องวันจันทร์
คือตำรวจเขาไม่หลงกลไงเขาก็วีดีโอคอลกลับไปหาแก๊งมิจฉาชีพ
อ่าแล้วก็ท้าว่าเปิดหน้าสิแน่จริงเปิดหน้าสิ วีดีโอคอร์เลยนะฮะ
แน่จริงเปิดหน้าสิแน่จริงไปเจอกันสอนอทุ่งสองห้องสิ
ก็เลยมีการโต้กันไปมาตามคลิปนี้นะคะอืมทีนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
สิบตำรวจโทนุวัฒน์เขียนโกลาบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนเพื่อนโดน
โดนหลอกเงิน เมื่อสักครู่ที่เห็นนั่นคือหน้าของตำรวจนะ
ของตำรวจค่ะที่เขาโทรกลับไปหาแก๊งมิจฉาชีพค่ะ มิจฉาชีพมันไม่เปิดเผยหน้านะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิด แล้วเขาก็ใช้มือถืออัดคลิปตัวเองไว้ด้วย
ใช่ไหมสิบตำรวจโทนุวัฒน์ก็เลยบอกว่าคือเพื่อนโดนแบบนี้
ว่าอยากกู้เงินหมื่นหนึ่งไหมถ้า จะกู้หมื่น นึงต้องโอน มาก่อน ห้าพัน ไม่ได้อวดรวย ไม่ได้ไม่ได้อวดรวยมึง
แล้วเดี๋ยวแอปเงินกู้นี้จะโอนกลับไปให้หมื่นห้า
เพื่อนตำรวจหลงเชื่อโอนไปห้าพันนะโอนปุ๊บเงียบกริบเลย
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาสิบตำรวจโทนุวัฒน์บอกว่าผมโดนเองเลยครับ
แล้วก็มีลิงก์มาให้ไอ้อย่างเงี้ยดิฉันก็โดน ดิฉันเคยโดนบ่อยมากเลย อ๋อเหรอ
อย่าไปคลิกลิงก์ที่มันส่งมาให้นะคะคุณผู้ชมค่ะมันหลอก
ส่งมาทีเดียวไม่ว่าส่งหาคุณเขียนมาสอนบ่อยด้วยเหรอ จริง

ต้องมากู้ดิฉันใช่ไหม ไม่ใช่สิแต่สิบตำรวจโทบอกนุวัฒน์บอกว่า
เพื่อนผมเคยโดนไปแล้วแล้วผมก็ดูข่าวอยู่แล้วแล้วรู้ว่ามันเป็นการหลอกลวงไง
แอปเงินกู้เลยติดต่อกลับมาว่าเดี๋ยวให้กู้เงินแสนนึง
ครับแต่ต้องโอนให้ก่อนห้าพันนะอืมสิบตำรวจโทนุวัฒน์บอกผมไม่มีเงิน
เออ ทางแอปก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องไปกรอกข้อมูลในระบบอีกครั้งแล้วรอรับเงิน
ผ่านไปวันหนึ่งเงินไม่เข้าเลยทักไปถามว่าไหนอะเงินเงินเข้ายัง เออ
นี่ตำรวจถามเลยไหนอะเงิน ทางแอปเงินกู้บอกว่าเลขบัญชีที่ให้ไว้มันผิดอะ เออ
โอนไม่ได้ ต้องจ่ายมาก่อนสี่หมื่นห้า ใช่ อืม เมื่อวานยังห้าพันอยู่เลย
ที่ต้องจ่ายสี่หมื่นห้าเพิ่มก็เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนข้อมูลให้ถูกต้อง อืม
เลขบัญชีที่ให้มาก่อนหน้านี้มันไม่ถูกครับต้องเปลี่ยนข้อมูลให้ถูกต้อง
ต้องจ่ายเพิ่มสี่หมื่นห้าอืมแล้วถ้าคุณจ่ายมาสี่หมื่นห้าเดี๋ยวทางแอปเงินกู้เนี่ย
โอนให้คุณเลยหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โอ้โหใคร จะไปหลง เชื่อ ไม่ได้ อวดรวย ไม่ได้ไม่ได้อวดรวยมึง
ทีนี้ก็เลยวีดีโอคอลไปเลยคอไลน์ไปเลยกับแอปเงินกู้คุยกับแอดมินเลย
แล้วแสดงตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็ท้าเลยว่าไปไปเจอกันเลย
สอนอทุ่งสองห้องวันจันทร์อะเดี๋ยวลองฟังเสียง
สิบตำรวจโทนุวัฒน์ที่โดนหลอกหน่อยนะคะ
ผมบอกอ่าผิดแล้วพี่ทางผมก็บอกทางทางนั้นอะ

แต่พี่ต้องมีค่าดำเนินการนะ เขาก็ส่งเอกสาร
บาทเนี่ย คุณต้องเสียค่าดำเนินการ สี่หมื่นห้าพัน โอนเข้าไปก่อน สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็เดี๋ยวจะโอนกลับมาหนึ่งล้านเอ้ยหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ผมบอกห้าร้อยผมยังหาไม่ได้เลยตอนเนี้ย บอกพี่ลองไปยืมมาเหมือนเดิมเลยพี่ลองไปยืมเพื่อนดูก่อนนะ ผมก็ เงียบไปเหมือนกันแล้วเขาก็ โทรมาโทรไลน์โทรอะไรโทรมา
ขยันขยอแบบให้ผมหาให้อย่างเงี้ย
คราวนี้ผมมันไส้รำคาญบอกว่าผมผมผมไม่เอาละ
ผมหาเงินไม่ได้หรอกไม่เอาแล้วพี่ยกเลิกสัญญาผมไปเลย
เขาบอกว่ายกเรื่องไม่ได้พี่สัญญาณมันทำขึ้นแล้ว
ซึ่งเขาก็ไปเอาข้อมูลผมมาลงมาลงลงแล้วลายเซ็นผมใส่ไป
บอกเอ้าพี่สัญญาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเงินพี่ยังไม่โอนเข้ามาให้ผมเลย
แล้วสัญญามันจะครบถ้วนได้ยังไง ผมเริ่มโมโหแล้วผมก็ขึ้นคูณตกลง
มึงจะเอายังไงเนี่ยคุณเป็นตำรวจนะ ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นหนี้คุณอะ
คุณมาหาผมเลยที่โรงพักสอนอทุ่งสองห้องมันก็บอกมาเออได้
มันมาพร้อมทนายบอกเออคุณมาเลยเอาทนายคุณมาด้วย
ผมก็บอกประมาณนี้แนวเนี้ยครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังจากที่สิบตำรวจโทนุวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
เห็นไหมเนี่ยแล้วบอกว่าถ้าต้องการยกเลิกสัญญาก็ติดต่อไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็แล้วกันนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ แล้ววางสายไป อ่าใช่ใช่ ใช่
ใช่ แล้วทำไมทางระบบทางทางระบบของคุณแก้เองไม่ได้เหรอ
ธนาคารอะไรอะครับ ผมได้โทรไปคุยกับเขาได้ไหม ได้ค่ะ ธนาคารอะไรครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะที่ต้องการ อ๋อ ธนาคารแห่งแห่ง

แก้ไขเลขบัญชีจริงๆใช่ไหม ผมยกเลิกไม่ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดที่ต้องการลงลงบันทึกประจำวันใช่ไหมคะ ทางเราทางเราก็จะดำเนินเรื่องไปหลังไป อ่าใช่ใช่

ที่ร้อยที่ร้อยเวรต้องส่งห้องแต่ผมนัดไว้เที่ยงนะ

บอกว่าถ้าพี่ตำรวจจะไปลงบันทึกประจำวันไว้
ทางเราก็จะดำเนินการทางกฎหมายเหมือนกัน

คือยังไม่ทันโอนเงินให้เขาเลย ทำสัญญาแล้ว

แล้วก็บอกว่าเขาผิดสัญญาเนี่ยจะต้องเอาเงินให้ได้

อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่ออย่าไปคลิกลิงก์ต่างอะไรที่ส่งข้อความมาแบบนี้นะคะ ครับ